จังหวัดราชบุรีกับการที่มีคนใจร้ายไปวางยาเบื่อหมาแมวตายถึงสิบสามตัว
ล่าสุดต้องไปขุดซากของหมาแมวขึ้นมาตรวจพิสูจน์ใหม่หาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เนื่องจากว่าคนในวัดว่าสงสัยว่าก็คงเป็นคนในวัดเองแหละที่ไปก่อเหตุ
รู้ตัวแล้วแต่ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวให้ตำรวจเขาทำงานไปก่อนแล้ว
กันอันนี้เป็นซากเป็นคลิปที่มีคนไปเจอไปถ่ายแล้วก็เอาลงในโซเชียล
แล้วก็มีแมวตัวนี้เป็นแมวที่มันท้องอยู่
ตอนไปเจอมันหายใจพงาบพยาบพยายามจะช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้
มันก็ตายพร้อมกับลูกในท้องไปนะฮะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอก ทัชชัยทิพเนธเป็นผู้กำกับการสพ โพหักนะฮะ
พร้อมกับประสุทธิ์จังหวัดแล้วก็ฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนเนี่ย
ไปตรวจสอบที่วัดตากแดดเพื่อจะคลี่คลายเรื่องที่มันเกิดขึ้น
โดยเจ้าหน้าที่ของประสุทธิ์ไปขุดซากหมาแมวขึ้นมาใหม่
คือชาวบ้านเขาฝังไปแล้วแต่ต้องการขุดมาพิสูจน์ใหม่
การผ่ากระเพาะอาหารว่ามันกินอะไรเข้าไป
ใครให้มันกินอะไรมันมีสารเคมีในร่างกายหรือเปล่า
มาหาหลักฐานตามหลักนิติวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วก็มีการนิมนต์พระอธิการสุดใจโกวิโท
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดตากแดดพร้อมกับพระลูกวัดรวมเจ็ดรูป
ไปสอบส่วนที่โรงพักว่าพระเนี่ยสงสัยใครมีปัญหากับใครมาก่อนหรือเปล่า
เพราะพระก็บอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงเข้าพรรษามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วครั้งนั้นพระท่านสงสัยใครครั้งนี้พระสงสัยใคร
มีการแยกห้องสอบสวนกันสี่ห้องเพื่อรวบรวมหลักฐานข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยนะครับ
ตำรวจบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนในสังคมรอบๆวัดเป็นอย่างมาก
รวมทั้งคนที่ติดตามข่าวด้วยโดยเฉพาะคนที่รักสัตว์
ยืนยันจะเร่งคลี่คลายคดีนี้เร็วที่สุดนะจะใช้พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ถ้าพบว่าใครเป็นคนก่อเหตุหรือผู้ก่อเหตุเป็นพระสงฆ์ก็ตามทีเนี่ยจับศึกเลยนะ
แล้วก็จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดถ้าเป็นประชาชนก็จะจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกัน
นะตอนนี้ผู้ต้องสงสัยยังเป็นบุคคลในวัดยังไม่รู้ว่าเป็นพระหรือว่าเป็นฆราวาสเป็นประชาชนทั่วไปเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งรู้แน่นอน